ตามท้องถนนเป็นช่วงทางโค้งนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถไปอยู่ดีนี่แหละ

ขับตรงมาเรื่อยแล้วโอ้โหรถ จักรยานยนต์มาแล้ว ค่ะ

แล้วกลิ้งขึ้นมาที่หน้ารถเลยนะคะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในเพจควายเอ้ย

ข้อความระบุว่าเคสนี้เป็นอุทาหรณ์คนประมาท
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนในตำบลเสมา
ทางไปอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา

คนเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยค่ะ ส่วนใหญ่เห็นว่า โอ้โห นี่เป็นเคราะห์ดีของคนขับรถยนต์ ฟังดีๆนะคะ เป็นเคราะห์ดีของคนขับรถยนต์ที่มีกล้องหน้ารถ และสามารถบันทึกอุบัติเหตุครั้ง
นี้ไว้ได้ว่าเป็นฝ่ายที่ขับมาปกติ แต่รถจักรยานยนต์แหกโค้งมาเองบางคนก็บอกว่าฝ่ายคนขับรถยนต์ ค่ะ

เพราะอุบัติเหตุเกิดจากความประมาทของคนขี่รถจักรยานยนต์
บางส่วนบอกว่าทำไมรถจักรยานยนต์ไม่คิดที่จะเข้าโค้งเลย
หรือว่าปล่อยให้รถของตัวเองกินเลนแบบนี้
อย่างไรก็ตามอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่ได้มีข้อสรุปนะคะ
แต่เขาก็บอกว่าคนที่เป็นคนขับนะคะ
หลังจากที่ถูกชนปุ๊บมีการลงไปข้างล่างค่ะ

น่าจะนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยนะคะ